เขาถ่ายกันไว้ได้นะเป็นนักเรียนหญิงทำร้ายกันห้าสิบรุมหนึ่ง
ฮะ ตามข่าวบอกว่าอย่างนี้เลยอ่าท่านผู้ชมดูคลิปก่อนนะฮะ

เขาไม่มีเสียง แต่ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าเด็กนักเรียนหญิงคนนี้ ค่ะ
โอ้โห โดนอยู่คนเดียว ใครเป็นใครบ้างก็ไม่รู้นะฮะ ค่ะ
แต่ว่าคนที่เขาให้ข้อมูลมาเนี่ยหลังจากเอาคลิปไปโพสต์ในสังคมออนไลน์เนี่ย
บอกห้าสิบรุมหนึ่ง มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะครับ
โพสต์คลิปนี้นะครับนักเรียนหญิงกลุ่มใหญ่เลยนะฮะ
ตบตีทำร้ายนักเรียนหญิงคนหนึ่งใส่ชุดคอซองอะนะ ค่ะ
จังหวะก็มีเตะเข้าที่หัวก็มีนะครับ
เสียงมันไม่มันไม่มีเสียงมาในคลิปที่เขาบันทึกมานะ
มันก็เลยไม่รู้ว่าเออคุยกันหรือว่าต่อว่ากันอะไรกันยังไงบ้างนะครับ
คนที่เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คที่เอามาโพสต์
บอกว่าต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับเด็กที่ถูกทำร้าย
นะเธอบอกว่า โดนทำร้ายทั้งทั้งที่ไม่ได้รู้จักกัน

พยายามติดต่อรุ่นพี่ในกลุ่มที่มารุมทำร้าย
แต่ก็ไม่มีใครยอมมาพูดคุยด้วย
จนกระทั่งพ่อกับแม่ของน้องที่ถูกทำร้าย
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สพเมืองขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ

เพราะถือว่าลูกสาวเขาโดนหนักเหลือเกิน
ก็เนี่ยเท่าที่เห็นคือทั้งจิกหัวทั้งเอาเท้าเตะหัวค่ะ
นี่เกิดไม่หยุดกันแล้วเขาถึงขั้นสาหัส
หรือว่าเป็นอะไรหนักขึ้นมามากกว่านี้ใครจะรับผิดชอบ

เป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งนะฮะของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น

ถูกต้องฮะเธอบอกเธอถูกรุมทำร้ายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบแปด มีนาคม ช่วง หก โมงเย็น ค่ะ เป็นชุดนักเรียนค่ะ
มันก็เริ่มจะค่ำมืดแล้ว
กินข้าวกับเพื่อนสามคนที่ตลาด

ซึ่งมากับเพื่อนที่เป็นนักเรียนต่างโรงเรียน
ฝั่งนั้นเนี่ยมากันสักห้าสิบกว่าคน
อยู่ดีก็เข้ามาดึงหัวกระชาก
ไปตบตามคลิปรุมทำร้ายตามคลิปเลย
เสร็จแล้วก็พากันขี่รถจักรยานยนต์

เพื่อนเนี่ยไปแชทท้าทายฝั่งนู้น

ดันเอามือถือเธอไปแชทไง เอ้าเพื่อน ไม่รู้ฝั่งนู้นเลยคิด
ว่าเป็นเธอหรือเปล่า เออ เกือบห้าสิบคนมีแค่คนเดียวที่รู้จัก ไม่ค่ะลุงหนูคนเดียวค่ะ อ๋อก็คือ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นนะฮะอยู่ใกล้กับหอพักแล้วก็เป็นช่วงของตลาดนัดกลางคืนกลางคืนจะมีตลาดนะครับ เราก็ไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งด้วย ต้องฟังความทั้งสองข้างนะฮะ ค่ะอืม
นี่เป็นพ่อค้าตลาดนัดที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ

วันนั้นก็เห็นเห็นแล้วล่ะฮึมฮ่ำกันอยู่

ทีแรกยังคิดว่ามีเรื่องกันแน่สุดท้ายก็มีจริง
นะเนี่ยเขาบอกเนี่ย

ยังบอกลูกน้องบอกเตรียมโทรศัพท์ได้เลยเนี่ย

จนถึงเวลาเขาเก็บร้านก็ยังไม่ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น

อ้าวมีคลิปจริงนะฮะ

น้องที่ถูกทำร้ายอยู่มหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอยู่
มสามนะฮะเป็นรุ่นพี่นะครับ
เราได้คุยนะฮะสมมุติว่าชื่อน้องข้าวฟ่าง

นี่ฮะผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วย

คือเหตุการณ์มันเยอะหลายชื่อหลายคน

เด็กเนี่ยเขามีปัญหากันเรื่องการ

ฝั่งนี้เห็นว่าคนนี้ไปคบกับ

ก็เลยเป็นทำร้ายกัน โดยฝั่งเนี้ย ค่ะ

หนูนัทแล้วนัดให้ไปเคลียร์ที่

พี่พี่มิ้น ฝั่งละยี่สิบคน ค่ะ

แยกกันก่อนก็เลยนัดใหม่

มาจากหลายโรงเรียน อ่านะฮะ ยังจะนัดอีกเหรอคะ

ก็เลยฟ่างเนี่ย

กับเมย์เนี่ยแม่มันก็มีคน

มาร่วมด้วย มันก็เลยเป็นหลายคน

มีปัญหากับน้องเมย์ใช่ไหมหนูก็คุยกับน้องเมย์
เสร็จแล้วน้องก็คุยกันเสร็จสับค่ะหนูก็ถึงลงมือทำน้อง
ค่ะแล้วทีนี้หนูก็พอหนูทำน้องเสร็จ
ก็มันก็มีคนวิ่งเข้าหาน้องใช่ไหมคะแล้วคนที่วิ่งเข้าคนแรกอะค่ะ
คือเป็นฝั่งเดียวกับน้องแล้วก็อยู่กับน้องตั้งแต่แรกเลยค่ะ
คืออยู่กับอยู่เป็นคนนัดเป็นคนส่ง location ให้หนูด้วยค่ะ
ล่าสุดคุณครูของทั้งสองฝั่งเนี่ยเรียกเด็กทั้งสองฝั่งทั้งสองคู่เนี่ยนะฮะ
ให้มาที่โรงเรียนวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์เปิดเรียนมานะครับ
เพราะแม้ว่าจะไปมีเรื่องมีราวกันนอกสถานที่ศึกษานะฮะ
สถาน ศึกษาของโรงเรียนแต่เด็กที่ถูกทำร้ายสวมใส่ชุดนักเรียน
ค่ะก็ถือว่าทำให้โรงเรียนเนี่ยเสื่อมเสียนะฮะ
เรื่องของชื่อเสียง อ๋อน้องที่ถูกทำร้ายใส่ชุดนักเรียนก็เลยทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียเหรอคะ
อันนี้ส่วนหนึ่งแต่ส่วนสำคัญก็คือเรื่องของเด็กนักเรียนในโรงเรียน
อืมอ่าคุณจะบอกว่าอันนี้นอกโรงเรียนหนูจะไปตบตีกันยังไงก็ได้
ครูบอกไม่ได้ครูบอกไม่ได้
ยังไงก็ต้องเรียกมาพูดคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ในทางคดีอาญาเนี่ย
ฝั่งของเด็กที่ถูกทำร้ายผู้ปกครองไปแจ้งความที่สพเมืองขอนแก่นนะฮะ
ตำรวจก็เรียกทั้งสองฝ่ายมารับทราบข้อกล่าวหาและข้อหาทะเลาะวิวาท อืม
ที่เหลือก็ต้องว่ากันไปตามผิดตามถูกแล้วพวกนี้ก็ต้องสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมกัน ค่ะ